แรกมาดูที่เรื่องของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำกันก่อน
คุณผู้ชมต้องสูญเสียศิลปินระดับตำนานคุณพรศักดิ์ส่องแสง

ถูกต้องนะฮะเพลงที่โด่งดังก็คือมีเมียเด็ก
เนี่ยนะคุณผู้ชมครับล่าสุดก็เสียชีวิตไปด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันด้วยวัยหกสิบปีครับ
สงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชม
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า
ตอนแรกเด็กยุคนี้หรือว่าคนทั่วไปอาจจะนึกไม่ออก

เลยนะฮะเพลงสาวจันกั้งโกบเนี่ยนะฮะ
ก็ทำให้ชื่อของพรศักดิ์สองแสง
ชื่อจริงเขาเนี่ยบุญเสาประจันตเซนนะฮะ
โอ้โหก็ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกบันทึกเป็น
ศิลปินเพลงลูกทุ่งและหมอลำที่มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์

จนเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
แล้วก็โด่งดังที่สุดเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ในช่วงเนี้ยนะฮะ
และเคยจัดงานคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ประชันกับนักร้องไทยสากลชื่อดังอย่าง
คุณเบิร์ดทงชัยแม็กอินไตด้วยนะฮะ
ก็เป็นดนตรีสองแนวสองสไตล์มาแล้ว
แล้วก็สร้างเพลงติดหูและด่งดังมาอีกครั้งในปี สองพันห้า
กับเพลงมีเมียเด็กนะฮะ
แล้วก็มีผลงานเพลงที่มีความชื่นชมต่อเนื่องมายาวนานมากกว่าสี่สิบชุดด้วยกันนะครับ
คุณพรศักดิ์สองแสงเกิดมาที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามครับ
ที่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร
เข้าวงการด้วยการร้องหมอลำแบบลำร่องมาก่อนนะฮะที่เป็นการร้องกับแคนตัวเดียวนะครับ
หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็นลำแพนลำเพลินเคยเป็นเจ้าของวงดนตรี
ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นบทเรียนสอนใจทำให้รู้ว่าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นผู้นำนักบริหาร
ว่าช่วงที่เขามีชื่อเสียงโด่งดังแค่ไหนแต่ว่าเขาก็ยังใช้ชีวิตนะฮะแบบลูกทุ่งติดดินไม่เปลี่ยนแปลงครับ
แล้วก็มีความสุขตามวิถีชีวิตแบบคนอีสานดั้งเดิมเลยนะครับ
อาลัยยิ่งพรศักดิ์ส่องแสงเสียชีวิตเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีเนื่องจากหัวใจวายเฉียบพลันครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพรศักดิ์ด้วยครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังน้องชายนะครับก็โอ้โหเปิดเผยด้วยเสียงสั่นเคลือเลยบอกช็อกมากเลย
รู้ข่าวตอนหนึ่งทุ่มว่าพี่ชายเสียชีวิตก็รีบออกไปจัดการเรื่องของศพเลยนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานีครับ
เรื่องต้นก็ยังไม่ได้ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะฮะว่าจริงแล้วเขามีอาการอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่า
แล้วคาดว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะไปรับศพไปที่บ้านเกิดที่หนองบนลมภูครับ
บอกว่าส่วนตัวเองก็ได้คุยกับพี่ชายเมื่อวานอยู่เลย
นะฮะเพราะว่าจะมีการจัดงานวันเกิดให้นะหกสิบสองปีให้กับพี่พรศักดิ์ด้วย
ในวันที่สองพฤศจิกายน
ก็แทบไม่เชื่อว่าพี่ชายจะมาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ก็น่าจะอายุหกสิบเอ็ดแล้วล่ะนะฮะ
แล้วก็จะอายุหกสิบสองในวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงที่สูญเสีย
ศิลปินระดับตำนานไปคุณพรศักดิ์สองแสงนะครับ